เหมือนกับเจ้าหมูตัวนี้ค่ะชื่อว่าบุญทรัพย์
มันก็รอดจากคมกระสุนปืนเหมือนกันนะคะสุดท้ายมันไปพึ่งใบบุญที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
อ่าเจ้าตัวนี้แหละชื่อน้องใบบัวบุญทรัพย์ค่ะ
บุญทรัพย์ มันรอดจากการโดนยิงเหรอ? บุญทรัพย์เป็น
ถูกต้องแล้ว ไอ้หมูหมูหนังเหนียว
มันสักอะไรไว้ เออเออหมูเขี้ยวตัน โอ้มันมีเขี้ยวหมู
เป็นเครื่องรางไว้ซะอย่างนั้นหรือจะใช่จะบอกว่ามันเป็นหมูที่
เรียกว่ารอดพ้นมาอย่างปฏิหารจริงแล้วตอนนี้ก็กลายมาเป็นหมูวัดไปซะแล้ว
นี่ไง เนี่ยออกบินทบาทกับพระที่วัดแห่งนี้นะคะ
นั่นก็คือที่วัดบ้านหนองแมวโพงค่ะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
หมูตัวนี้มันเป็นหมูพันไทกี้ตอนนี้มันเป็นหมูที่
สุดแสนจะเชื่องและเป็นที่รักของชาวบ้านที่นี่ ครับ
ก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นตอนเช้าอะค่ะ
ได้ยินเสียงปืนห้านัดจากป่าอ้อยข้างกำแพงวัด
จากนั้นทิ้งช่วงไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสามสี่นัดที่บริเวณวัด

รวมแล้วก็เกือบสิบนัดท่านก็เลยลงจากกุฏิไปส่องไฟฉายดู
ปรากฏว่าเจอชาวบ้านสามสี่คนค่ะกำลังใช้ปืนลูกซองเนี่ยยิงหมูตัวหนึ่งอยู่
หมูตัวนั้นก็คือน้องบุญทรัพย์ตัวเนี้ยมันก็เลยวิ่งมาหาเจ้าอาวาสนะคะ
หนีมาพึ่งมหาพระ ถูกต้อง
มันก็เลยแบบโอ้โหไม่รู้จะไปไหนยังไงพระท่านเองก็เห็นหมูวิ่งมา
ก็เลยขอบินทบาทขอชีวิตหมูตัวนี้ไว้
ชาวบ้านกลุ่มนั้นก็เลยอะยอมถวายให้ท่านไปเลยนะคะ
เช้าวันนั้นแหละเจ้าอาวาสบอกกับหมูว่า ถ้าไม่อยากจะตายอย่าออกนอกวัดอีก ว่า
แล้วก็ให้นอนอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อนี่แหละอย่าไปไหน
แล้วพอท่านจะไปบินทบาทเนี่ยนะคะปรากฏว่าหมูตัวนี้ก็ไม่ยอมวิ่งไปไหนเหมือนกัน
คือทำตามที่เจ้าอาวาสบอกอะ เดินวนเวียนอยู่แถวกุฏิเลย มันรู้ภาษา
ท่านก็เลยให้ชื่อที่เป็นมงคลว่าเจ้าบุญทรัพย์นี่แหละ
ทรัพย์เป็นหมูตัวเมียนะคะอายุประมาณสักสี่เดือนสีดำพันไทกี้
หมูพันนี้ชาวบ้านบอกว่ามันเกิดจากหมูพันธุ์พื้นบ้านที่ปล่อยให้หากินตามธรรมชาติ
แล้วก็ไปผสมพันธุ์กับหมูป่า เห็นไหมลักษณะมันก็เลยเอ๊ะเหมือนหมูป่าแต่หน้าเป็นหมูบ้านยังไงอย่างนั้น คุณชาครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หมูแล้วล่ะ กลายเป็นเป็นหมา
เออผมว่ามันน่าจะกลายเป็นหมาไปแล้วจากหมูเนี่ย
เหมือนหมาวัดตัวหนึ่งก็จริงอะเพราะว่าอะไรมันก็อยู่กินกับหมาวัดที่อยู่อยู่แล้วอะ
นะกินข้าวก้นบาทหมาก้นหมาวัดก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปนะคะ
แล้วช่วงตีสี่ตีห้าเช้าเนี่ยเจ้าบุญทรัพย์มันก็จะ

ไม่ใช่ จะมาหอนอะไรล่ะทีหลังเราก็เลยอยู่วัดนี่แหละ
เออมันก็ร้องอู๊ดตามภาษาหมูนั่นแหละ

มันก็คือแบบตื่นตามกิจวัตร
แต่เช้าก็เรียกว่าปลุกท่านนะคะให้ไปบินทบาท
ก็เป็นที่รักของชาวบ้านหลาย คนแถวนั้นคุณชา
นะคะก็เป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักอีกตัวหนึ่ง